สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีข่าวเย็นไทยรัฐครับคุณผู้ชมครับ
ไปดูกรณีที่กันจอมพลัง เขาจะยื่นหนังสือถึงพรรคการเมืองนะครับ
ที่มีโคศกดังเป็นตลกชื่อดังด้วยนะฮะ
คือการที่เขาไปคุกคามก่อนหน้าที่มีการเปิดหลักฐานกัน
นะครับไปแจ้งความเขาก่อนแต่ล่าสุดนะครับ
ตลกดังคนนี้ที่เป็นโฆษกพรรคการเมืองแจ้งความกลับแล้วครับ
นายนรเศษทรงกรดหรือจักรบุ๋มฮะอ่าพอเรารู้รู้หน้ารู้ตากันแล้วนะ
คุณจักรบุ๋มนะนี่ฮะนัก นักแสดงตลกชื่อดังนะครับ
แล้วก็เป็นโคศกของภาคการเมืองหนึ่งด้วย นะครับ
ไปกับทนายความยื่นฟ้องที่ศาลอาญารัชดาให้ดำเนินคดีกับนาย กันทัศน์พงษ์ไพบูลย์เวชหรือว่ากันจอมพลัง
กับผู้หญิงคนหนึ่งอายุสี่สิบปีเป็นคู่กรณีเขาที่แจ้งความดำเนินคดีเขา
ฐานร่วมการหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาหลังจากสัมภาษณ์ในขณะที่เข้าแจ้งความที่สน.สุทธิสารเมื่อหนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมาจำได้ไหมครับ
คุณจักรบุ๋มระบุว่าได้รวบรวมหลักฐานเพื่อส่งให้ศาลพิจารณานะครับซึ่งเป็นการร้องทุกข์ตามสิทธิโดยศาลท่านนัดไต่สวนนะครับ
แปด สิงหาคมนี้ส่วนคดีที่ถูกคู่กรณีแจ้งความยืนยันว่าเขาไม่ได้ คุกคาม เขานี่แหละถูกอีกฝ่ายคุกคามนะครับ อืม
เนื่องจากเคยมีคดีกับอดีตแฟนของฝ่ายหญิงถึงขั้นฟ้องร้องกันขึ้นโรงขึ้นศาลแล้วก็นำไปสู่การไกล่เกลี่ยมาก่อนหน้านี้ครับ
ที่ถูกกล่าวหาออกมาแก้ต่างในยุคของสื่อสังคมออนไลน์โซเชียลมีเดีย มันยากนะครับ เพราะว่าสังคมตัดสินผมไปแล้ว ทั้งๆที่ยังไม่รู้เลยว่าผมกระทำความผิดจริงหรือเปล่า และผมได้ทำมันจริงหรือเปล่า
ก็เลยปรึกษากับทีมกฎหมายทางกรรมการบริหารพรรครองโฆษก นะครับเราควรที่จะทำให้คดีเนี้ยเป็นคดีตัวอย่างยืนยันนะครับว่าผมกับผู้หญิงคนนี้นะครับไม่ได้รู้จักกันในฐานะชู้สาว รู้จักกันในฐานะที่เรานะครับเคยทำงานร่วมกันและ ผิดใจกันและมีการดำเนินคดีฟ้องร้องโดยผม และมีการไกล่เกลี่ยต่อหน้า
ครับท่านอธิบดีศาลแขวงรองอธิบดีศาลแขวง ผมถอนฟ้องให้กับผู้หญิงคนนี้นะครับแล้วก็อดีตสามีของเขา
กันจอมพลังครับโพสต์ข้อความบน เฟซบุ๊ก ระบุว่าหมายเรียกที่หนึ่งไปถึงโฆษกพรรคแล้วแล้วถามถึงหัวหน้าพรรคการเมืองนะครับนะที่เข้ามาติดตาม เฟซบุ๊ก ของเขาเนี่ยของคุณกันเนี่ยบอกคุณจะทำยังไงกับลูกพรรคคุณ แล้วก็ย้ำว่าไม่หนักใจเลยหากถูกฟ้องกลับนะครับเพราะเชื่อมั่นในหลักฐานที่เขา อืม

ด้วยนะครับว่าท่านจะมีวิธีการดำเนินการอย่างไร ท่านจะออกมาช่วยผู้เสียหายหรือว่าช่วยคนของท่านนะครับ เดี๋ยวคุณกันจอมพลังเขาจะเดินหน้าต่อบอกเดี๋ยวจะไปเรียกร้องกับหัวหน้าพรรคการเมืองนั้นน่ะที่คุณจักรบุ๋มสังกัดอยู่นะวันที่เก้ามิถุนายนนี้ครับ อืม